ยังคงมีความเคลื่อนไหวเรื่องการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลอยู่นะครับ
โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคพลังประชารัฐที่ตอนนี้เองก็ยังดูไม่นิ่งนะครับ

เสียงข่าวลือหนาหูครม.ประยุทธ์สองนายกรัฐมนตรีจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแม้จะดูเป็นเพียงข่าวโคมลอยแต่อีกหนึ่งกระแสก็ออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันคือบิ๊กสามปอปิดห้องคุยกันนานกว่า ยี่สิบ นาทีโดยที่ไม่มีใครให้สัมภาษณ์
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ระบุบนเวทีบริหารจัดการน้ำรับมือหน้าฝนว่าต้องใจเย็นมากขึ้นรู้ดีบริหารรัฐบาลแบบทหารไม่ได้
ส่วนความคืบหน้าในการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรียืนยันว่ามีการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลโดยตลอดยืนยันจะทำให้เสร็จโดยเร็วพร้อมปฏิเสธนั่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรวมถึงกรณีเอาคนนอกเข้ามาร่วมรัฐบาล ผมจะเอาคนนอกคนในได้ยังไงมันก็มาจากพรรคการเมืองหมดนั่นแหละ และการเมืองต้องมาจาก อะไรล่ะรัฐ
ด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เปิดเผยว่า
ผลเอกประยุทธ์ยืนยันเรื่องโคต้ารัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ผ่านทางโทรศัพท์
ว่าได้ตามที่ตกลงไว้เจ็ดคนแปดตำแหน่ง

แม้จะบอกว่าเป็นเพียงการคาดการณ์
แต่ก็ยอมรับว่านายจุลินลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพัก

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
เป็นข้อมูลที่ตรงกับข้อเท็จจริงที่สุด
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ได้โพสต์ตอบกลับข้อความของผู้ใช้เฟซบุ๊คไลน์หนึ่งว่า
ตกลงเรียบร้อยเรื่องการแบ่งงานที่ต้องรับผิดชอบ
หลังถูกถามถึงการจัดสรรตำแหน่งรัฐมนตรี

ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ
เลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐบอกว่า
โผล่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่ถูกเปิดเผยผ่านสื่อ

นายกรัฐมนตรีจะเดินสายหารือกับพักร่วมรัฐบาล

สสพยาวและประธานยุทธศาสตร์ภาคเหนือ

พรรคพลังประชารัฐไม่มีปัญหาภายในพรรค
เพราะพูดคุยกันและเข้าใจกันทั้งหมด

จะประสานเพื่อพูดคุยกับ สิบสอง พักเล็ก
เกี่ยวกับการจัดสรรเก้าอี้ในรัฐบาล

ส่วนจะมีความขัดแย้งในการจัดสรรเก้าอี้

ส่วนโคต้ารัฐมนตรีภักดิ์พลังประชารัฐ

ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

จะเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียว

ภาพลักษณ์ของผู้นำกองทัพมีความเข้มแข็ง
ขณะที่นายอุตมะสาวนายน
ยังได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นายสนทิรัฐสนทิจิระวง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ส่วนกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ที่เดิมมีชื่อของนายกรอบศักดิ์ภูตระกูล
โผล่ล่าสุดอาจไม่มีชื่อเป็นรัฐมนตรี
แล้วเนื่องจากมีการเจรจาต่อรองกันอย่างหนักภายในพรรค
และกระทรวงนี้กลับเป็นของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ซึ่งเจ้าตัวระบุว่าจะให้คนในครอบครัวมาเป็นรัฐมนตรี
ขณะที่กระทรวงแรงงานจะเป็นของพันเอกสุชาติจันโชธกุล

เนื่องจากเป็นเพื่อนนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง
ร่วมกับผลเอกประยุทธ์จันโอชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน